เพลงเพราะรวมไปถึงพักหลังมาเนี่ยคำคมคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยต้องมี
ห่วงแฟนแล้วก็เป็นห่วงคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนักร้องสายบุญอย่างพี่ปานธนพร
เป็นห่วงไม่ได้จริงค่ะเพราะว่ามีข่าวการฆ่าตัวตายมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ก็เลยขอวอนคนไทยตั้งสติสู้โควิดกันหน่อยค่ะ
อยากให้ทุกคนช่วยกันอีกสักนิดอดใจต่อสู้กันอีกสักหน่อย
เชื่อว่าไม่นานเราจะชนะปัญหาทั้งหมดไปพร้อมกันได้ค่ะ
ปันว่าสติมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่แล้ว
สำหรับมนุษย์ทุกคนในการดำรงชีวิตอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะต้องเคร่งครัดกับมันหน่อย
ใจเย็นเนอะอดทนกันอีกนิดนึงค่ะ

แต่มันก็จะมีคนที่ลำบากมาก

เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราอยู่ในจุดที่พอจะช่วยเหลืออะไรได้ก็

สิ่งสำคัญที่ควรมีไม่น้อยกว่าเจลแอลกอฮอลแล้วก็หน้ากากอนามัยเลยนะคะ
นั่นก็คือสติของคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำคัญที่สุดเลยเนาะ